คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับมีประชาชนจำนวนมากได้
เดินทางไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนะครับ
ขณะที่มีการเคลื่อนร่างไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
แล้วก็ไปร่วมกันสวดพระอภิษฐรรมไปฟังสวดคืนแรกด้วยนะครับ
พร้อมกับร่างของครูใหญ่อีกหนึ่งร้อยสี่สิบสามร่างครับ ภาพที่เห็นนั้นเป็นขบวนเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับได้เริ่มเคลื่อนออกจากคณะแพทยศาสตร์เวลาประมา
ประชาชนไปรอกราบสรีระสังขารอย่างเนื่องแน่นครับ
อยู่ที่บริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลศรีนครินทร์
และรอเก็บเหรียญโปรยทานดอกคูณบุญนะครับ
ก็เก็บเอาไว้เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะฮะ
จากนั้นขบวนก็เคลื่อนต่อไปยังถนนมิตรภาพ
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปยังถนนกรปภึก
ผ่านแยกวัดป่าอดุญญารามเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกรปภึก
ตลอดเส้นทางก็จะมีประชาชนไปรอกราบสรีระสังขารของหลวงพระคุณ

สำหรับรถที่เคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนั้น
เป็นรถโบราณครับของเจ้าคุณทงชัย
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร
รถคันนี้ทะเบียนสี่นหนูหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ

ทางเข้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ระยะทางก็รวมประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร
ใช้เวลาในการเคลื่อนขบวนนี้ ยี่สิบ นาทีครับ

เพื่อเป็นถวายแด่หลวงพ่อคูณครับ

จังหวัดนครราชศรีมาห้าสิบห้ารูป
และบวชที่จังหวัดขอนแก่นสี่สิบหกรูป
และจะปฏิบัติธรรมจนถึงสามสิบมกราคมนี้ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพงศ์สิทธิพรมผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
บอกว่าผู้ที่มาร่วมงานทั้งหมดนั้นตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำของเมื่อวาน

บรรยากาศตลอดทั้งวันของเมื่อวานนะครับก็เป็นการสร้างความประทับใจให้กับบรรดาลูกศิษย์แล้วก็ประชาชน
เพราะว่าได้ไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้ายครับ เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ดีใจก็คือท่านได้สำเร็จตามที่ท่านต้องการ การที่มาบริจาคร่างกายโรงพยาบาลขอนแก่นนั้น เป็นความประสงค์ของท่านที่ท่านอยากบริจาค ก็เป็นลูกศิษย์
ปู่เฮ็ดจังใดจังใดดี จังบรรลุปู่ว่า มึงรักษาศีลห้าได้ไหมเพิ่นว่า
เพิ่นก็สอนแต่สิ่งดีๆ ดีใจจนนอนบ่หลับดีใจจนใจเต้นตึกตึกตึกตึก
อีหลี พาเพิ่นอรหันต์สาธุบุญวาสนาหลายจังได้มาพ่อจังซี่ เนี่ย
ชาวบ้านก็บอกเป็นบุญวาสนาจริงเลยที่ได้มาถึงที่นี่ท่านสอนไว้เยอะมากมายนะครับ
แล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึง ยี่สิบแปด มกราคม ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
ก็เปิดให้วางดอกไม้จันทร์ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับคุณผู้ชมไปได้เลย
เพื่อความเป็นระเบียบกำหนดให้เดินเข้าไปที่ศูนย์ประชุมบริเวณด้านหน้าตรงกลาง
เมื่อเข้าไปที่ศูนย์ประชุมแล้วเนี่ยให้เดินตามทางริมฝั่งด้านซ้ายและขวาไปวางดอกไม้จันทร์
เขาตั้งเอาไว้ที่โต๊ะด้านหน้าแล้วก็วนออกมาครับ
ขณะที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
เท่านั้นคุณผู้ชมที่จะเดินทางไปก็สามารถเดินทางไปได้นะครับ

ทีนี้เมื่อเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาของเมื่อวานนะครับ
ก็ได้มีการสวดพระอภิษฐรรมศพครูใหญ่
แล้วก็ครูใหญ่หลวงพ่อคูณครับ
ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เป็นคืนแรกนะฮะ
โดยมีพระพิธีธรรมจากวัดหนองแวง
พระอารามหลวงสิบรูปประกอบพิธี
มีรองศาสตราจารย์ดรกิติชัยไตรรัตนสิริชัย
อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธาน
แล้วก็มีคนในครอบครัวของหลวงพ่อคูณนะครับ
รวมทั้งคนในครอบครัวของครูใหญ่ทั้งหกร้อยสี่สิบเจ็ดร่าง
รวมทั้งคณาจารย์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เข้าไปร่วมพิธีจำนวนมากนะครับ
ทั้งนี้การสวดพระอภิษฐรรมก็จะมีไปจนถึง ยี่สิบแปด มกราคมนี้ครับ